แล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เห็นไปว่าเหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะ
มีทั้งร่วมลงแรงออกไปวิ่งแล้วก็ร่วมสมทบทุนอีกมากมายเลย
เราได้เห็นน้ำใจของคนในวงการบันเทิงมากมาย
โดยในวันนี้ค่ะพี่ฮายอาภพรนี่แหละค่ะ
นักร้องลูกทุ่งสาวของเรานะคะก็ได้รวมกับเพื่อน
เป็นอีกหนึ่งแรงค่ะที่ขอร่วมวิ่งอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ด้วย
เห็นไหมพี่ฮายของเราก็ฟิตนะคะคุณ

นี่ค่ะพี่ฮายเขาก็ลุกขึ้นมาเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์

พร้อมกับเพื่อนศิลปินสุนารีราชศรีมายิ่งยงยอดบัวงาม
แล้วก็นักแสดงหนุ่มวิกหมอชิดบอสโตโนนะคะมาร่วมกันวิ่ง
พร้อมเปิดรับเงินบริจาคนำไปสมทบทุนโครงการของพี่ตูนนะคะ
โดยออกสตาร์ทวิ่งในเวลาประมาณหกโมงเช้า
บริเวณรอบตลาดลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
เป็นระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
โดยตลอดเส้นทางในการวิ่งนะคะก็มีพี่น้องชาวลาดยาว
ออกมาร่วมบริจาคเงินแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ

หลังจากนั้นค่ะในช่วงบ่ายทั้งคณะก็ได้ไปวิ่งรับบริจาคต่อนะคะที่ตำบลวังม้า
และเป้าหมายสุดท้ายของโครงการที่ตำบลศาลเจ้าไก่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
โดยจะนำไปมอบให้กับพี่ตูนนะคะในวันที่เจ้าตัวเนี่ยวิ่งผ่านจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ
อันนี้คือยอดบริจาคล่าสุดนะคะคุณผู้ชมอัปเดตกันสดเลยหกร้อยยี่สิบแปดล้านแล้วนะคะ
โอ้โหเกือบแตะเจ็ดร้อยล้านตามเป้าที่พี่ตูนคาดไว้แล้ว
คือตอนแรกต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่ายอดเงินบริจาคที่ออกวิ่งสตาร์ทมาเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วจะถึงเป้าเมื่อไหร่หรือจะถึงหรือเปล่า
แต่ตอนนี้บอกเลยว่าทะลุแน่นอน
เพราะว่าวิ่งไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ
แล้วก็ยังไม่ถึงกำหนดวันด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับก้าวทุกก้าวเลย
ไม่ใช่เฉพาะแค่พี่ตูนอย่างเดียวทุกก้าวทุกจังหวะ
เป็นกำลังใจกับคณะนักวิ่งสู้ต่อไป